มันมีความสำเร็จหลังเปิดสายการบินครบ๒ปีมียอดผู้โดยสาร๑ล้านคน
นายเจริญพงศ์สอนประสิทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร New Gen Airways เผยว่า
ปีที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จด้านการตลาด
เนื่องจากการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ขยายตัวมากกว่าร้อยละสิบต่อปี
ตรงที่เราบินแบบ point to point จากเมืองไปสู่เมืองนะครับ

เตรียมขยายเส้นทางการเดินทางบินเชื่อมโยง
ไปยังหัวเมืองรองของจีนเพิ่มขึ้น
และเพิ่มบริการไปยังประเทศในแถบเอเชีย
พร้อมตั้งเป้ารายได้ปีนี้รวมกว่า ห้าพัน ล้านบาท